เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นเหตุระทึกกลางกรุงเลยนะคะ
เพราะว่ามีอดีตสามีเก่าหึงหวงภรรยา
คือขับรถแล้วตามไล่ยิงสามีคนใหม่
กลางกรุงเลยนะคะยังโชคดีวิถีกระสุนมันพลาด
ไม่ไปโดนจุดสำคัญเข้านะคะ
ก็สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา
แต่เหตุการณ์นี้ใครเห็นก็แตกตื่นแล้วค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทางตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงบนถนนพหลโยธิน
ขาช่วงขาเข้าช่วงจุดกลับรถหน้ากรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ
พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีดำถูกยิงไปหกนัด
ผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนายพงศิษทัศน์ทองชุม
ถูกยิงเข้าที่ริมฝีปากบนและแขนขวาสองนัดค่ะ
ก็ถูกนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอรัลนะคะ
สำหรับมือปืนรายนี้เนี่ยทราบชื่อคือนายปรัฐกรคำแหง
เป็นชาวจังหวัดสงขลาหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ขับรถหลบหนีไปซึ่งจากการสอบสวนเนี่ยนะคะ
ภาพของมือปืนค่ะทางนางสาวธัญรัตน์โรจน์บวรพัฒน์ให้การบอกว่า
ตัวเองมีอาชีพทำอาหารส่งโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สงขลา
ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาค่ะเธอเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อมาทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นไม่ได้เดินทางกลับจังหวัดสงขลา
เพราะว่าติดช่วงโควิดสิบเก้าก็เลยเช่าห้องพักอาศัยอยู่ที่ย่านเกษตรเนี่ยนะคะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะตัวเองกับนายพงศิษทัศน์ซึ่งเป็นแฟนนุ่ม
ก็มาส่งลูกสาวที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม หลังจากนั้นขับรถไปส่งลูกสาวให้กับนายปรัฐกร
ซึ่งเป็นอดีตสามีที่บ้าน ก็นำหลานสาวอายุสิบเอ็ด
กลับห้องพักในซอยพหลโยธิน สี่สิบห้า ด้วยนะคะ แต่หลังจากออกจากบ้านของอดีตสามีมา
ก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีรถยนต์ขับตามหลังมา
มาถึงจุดกลับรถที่จะเข้าบ้านค่ะอดีตสามีเปิดกระจกรถลง
แล้วก็ชักปืนยิงเข้าใส่ติดกันหลายนัดทำให้นายพงศิษทัศน์แฟนนุ่มบาดเจ็บ
ส่วนหลานสาววัยสิบเอ็ดขวบยังโชคดีไม่ได้รับอันตรายนะคะ
นางสาวธัญรัฐบอกว่าเธอแยกทางกับนายปรัฐกรมาเจ็ดปีแล้วนะ
ต่างคนต่างก็ไปมีครอบครัวใหม่เชื่อว่าที่อดีตสามีลงมือ
น่าจะหึงหวงค่ะ ทางคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปสำรวจใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
พบว่ามีกระสุนเนี่ยคือยิงเข้าไปโดนร้านนี้ด้วยนะคะ
ร้านกาแฟอเมซอนหนึ่งนัด วิถีกระสุนเนี่ย
ชนกับปลายรั้วเหล็กและพุ่งเข้าไปที่กระจกร้านกาแฟ
นางสาวสาวิตรีคำสุขผู้จัดการร้านกาแฟเนี่ยก็บอกว่า
ตอนเช้าเธอก็มาทำงานเห็นกระจกแตกกระจายเกลื่อนพื้น
ก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ
มาโดนเสาเหล็กก่อนแล้วก็โดนกระจกร้าน
ก็เลยเดินไปถามรอปภหน้ากรมป่าไม้จนทราบว่าเมื่อคืนเนี่ย
มันมีเหตุยิงกันและกระสุนปืนทะลุเข้ามาที่ร้านกาแฟหนึ่งนัดค่ะ
เธอตกใจมากแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
หรือว่าเสียชีวิตนะคะวันพรุ่งนี้ร้านกาแฟก็จะเปิดให้บริการวันแรก
ก่อนแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลบางเขนค่ะ
ส่วนอาการของตัวนายพงศิทัศน์ที่ถูกยิงตอนนี้ปลอดภัยนะคะ
ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเซ็นทรัลเยเนอรัล
ซึ่งทางโรงพยาบาลอนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมแล้ว
ส่วนความคืบหน้าทางคดีค่ะแน่นอนว่าพันตำรวจเอกอรรถพลมีเสียง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเนี่ยบอกว่า
พนักงานสอบสวนเขาก็สอบพยานไปแล้วหลายปากและทางฝ่ายสืบสวนเนี่ย
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานก็รวบรวมหลักฐานที่เกิดเหตุเอาไว้ทั้งหมดแล้ว
ก็ไม่ยากนะคะที่จะติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้มาดำเนินคดี
และบ่ายวันนี้ก็ มีการออกไหมจับแล้วค่ะ
เบื้องต้นชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามผู้ต้องหาก็คาดว่าจะได้ตัวผู้ที่กระทำผิดได้เร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ